วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันแห่งความภาคภูมิใจของเหล่านักแสดง
นิสิตจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะคะที่ได้เข้ารับพระราชทานปริญญบัตร
ทั้งพี่ก๊อตจิเทยเที่ยวไทยนะคะที่ตอนนี้เป็นมหาบัณฑิตจากนิเทศศาสตร์
เป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมไปถึงจอร์สเวอาร์และสองนางเอก
พัดรัดฟ้าพรีมรณิดาบัณฑิตปริญญาตรีป้ายแดง
นิเทศศาสตร์ภาคอินเตอร์นะคะซึ่งครอบครัวแล้วก็เพื่อนพ้องในวงการ
ก็มาร่วมแสดงความยินดีกันยกใหญ่ซึ่งทั้งหมดนี้เขาก็บอกนะคะ
หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยเพราะที่ผ่านมาทั้งเรียนและทำงาน
ก็ถือว่าหนักอยู่พอสมควรค่ะ
ก็ดีใจที่ได้จบพร้อมกัน ก็มีลีดด้วย แล้วก็จะสอบทีไรก็มีถ่ายละครอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเป็นการจัดจังหวะไม่ค่อยดีด้วยแรกๆแต่หลังๆก็คือแบบพูฟตัวเองมากขึ้น
เหนื่อยมากค่ะ แล้วก็จริงๆ ปีเราเป็นปีแรกที่ใบรับปริญญาของชลาจะเป็นสีชมพูค่ะนี่
ก็ยิ่งหายเหนื่อยเข้าไปใหญ่รู้สึกว่าโอ๊ยมันแบบน่ารักมากอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
เรียนเป็นภาคนอกใช้เวลาตอนเย็นในการเรียนกลางวันก็ไปออกกองทำงานประจำเหนื่อย
ที่จริงมันหายเหนื่อยตั้งแต่ในระบบคอมพิวเตอร์บอกว่าเราเรียนจบแล้วแหละ
ดีใจครับผมสี่ปีพอดีเลยครับจะได้ตั้งใจทำงาน
บันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตและมหาบัณฑิตทุกคนด้วยนะคะ